ไปต่อกันที่ความเคลื่อนไหวของนักวอเล็กบอลสาวทีมชาติไทยนะคะ
หลังจากผ่านเข้าสู่รอบสิบหกทีมสุดท้าย
ในการแข่งขันวอเล็กบอลชิงแชมป์โลก
รวมถึงกีฬาอื่นที่น่าสนใจด้วย
เริ่มกันที่ทีมวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยนะคะ

หรือว่ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายในศึกวอเล็กบอลชิงแชมป์โลก

ก็เดินทางจากเมืองโกเบไปที่เมืองโอซาก้า
สถานที่แข่งขันในรอบที่สองเมื่อช่วงสายที่ผ่านมาค่ะ

แล้วก็จะกลับมาซ้อมในวันพรุ่งนี้

จากการชนะสามแล้วก็แพ้สอง
ร่วมสายกับอิตาลีจีนตุรกี
แล้วก็บังกาเรียซึ่งก็มีโปรแกรม

เจอกับจีนในวันอาทิตย์ที่ เจ็ด ตุลาคมนี้
เวลาห้าโมงยี่สิบตามเวลาประเทศไทยค่ะ
ต่อกันที่เรืออากาศเอกจากสุวรรณโตเจริญ
เลขาธิการสมาคมกีฬาวอเล็กบอลแห่งประเทศไทย

ร่วมกับผลิตภัณฑ์กีฬาระดับโลก

สนับสนุนทั้งเรื่องของงบประมาณ

เก้า จะเริ่มในเดือนตุลาคมนี้ค่ะ
ปิดท้ายกันที่ ยี่สิบ นักเตะเยาวชนนะคะ
ฝึกฟุตบอลแห่งชาติของญี่ปุ่นที่เมืองโอซาก้าค่ะ
ก็ร่วมถ่ายทอดเทคนิคการเล่นด้วย

ก็จะแข่งขันเวลาเที่ยงตรงตามเวลาประเทศไทยค่ะ